ความหวังในการคว้าเหรียญรางวัลโอลิปิก สองพันยี่สิบ นั้นก็ต้องลดน้อยลงไป
เมื่อสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย
ประกาศจะไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วม
เนื่องจากว่ายังไม่ได้ข้อสรุป
หลังจากที่จอมพลังไทยถูกตรวจพบใช้สารต้องห้ามนะครับ
ตรวจพบสารต้องห้ามในปัสสาวะของนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทย แปด คน
ที่เข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่เติร์กเมนิสถานเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีก่อนนะครับ

สมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย
ได้มีมาตรการป้องกันมาโดยตลอด
และมั่นใจว่าไม่มีการใช้สารต้องห้าม
และแจ้งว่าพบสารต้องห้ามในนักกีฬาดังกล่าว
ทำให้สมาคมแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน
เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงที่สามารถอธิบายกับสาธารณชนได้นะครับ
และถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการตรวจสอบสารตัวอย่างในขวดบี
แต่สมาคมคำนึงถึงความรับผิดชอบ
แม้ว่าจะไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นผู้กระทำเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวก็ตามนะครับ
ดังนั้นเพื่อรักษาเกียรติและศักดิ์ศรีของสมคมและประเทศไทย
จึงขอประกาศเจตนารมณ์ดังนี้นะครับ
จะไม่ส่งนักกีฬาแข่งขันในระดับนานาชาติตั้งแต่บัตรนี้
จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
จะไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันโอลิปิก สองพัน
รวมทั้งการแข่งขันรอบคัดเลือกทุกรายการ
ประเทศไทยจะยังรับผิดชอบจัดการแข่งขันยกน้ำหนักชิงชนะเลิศแห่งโลก
ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนที่เมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี
โดยไม่ส่งนักกีฬาไทยเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ชมจากประเทศเมียนมา
ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
มีนักชกไทยเพียงหนึ่งเดียวนะครับก็คือเพชรมรกฏเพชรยินดีอาคาเดมี่
จะขึ้นสู้ในกิติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเทอร์เวท
ส่วนคู่เอกครับเซบาสเตียนคาเดสตัมจากสวีเดนนะครับ
จะป้องกันแชมป์โลกรุ่นเวลเทอร์เวทเจอกับจอร์จี้คิชิกินจากคาซัคสถานครับ